ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย

ท่านประเสริฐจันทรรวงทอง ท่านประธานครับ
การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
รัฐบาลได้กู้ชดเชย งบขาดดุล หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้าน
ท่านประธานครับ ถ้ารัฐบาลนะครับ
จัดงบประมาณนะครับ ให้มันเป็นธรรมนะครับ
แล้วก็กระจาย อ่าตามความต้องการของ อ่า
พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้อง
กู้เงินมาชดเชย อีกประเด็นนึงนะครับ
ทฤษฎีสมคบคิด แล้วก็ทุจริตเชิงนโยบายเนี่ย
ผมว่ามันมีมากเหลือเกินนะครับในรัฐบาลยุคนี้
ซึ่งเป็นการร่วมมือ กันของฝ่ายบริหาร กับสำนักงบประมาณ
เดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ท่านประธานเห็นนะครับว่าไอ้สิ่งที่ผมบอกว่า
สมคบคิดกันอย่างไรระหว่างฝ่ายบริหารกับสำนักงบประมาณ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ
ผมอยากจะเรียน ท่านประธานนะครับ
ผ่านไปยังท่านสุชาติชมกลิ่นเมื่อสักครู่นะครับขออนุญาตเอ่ยนาม
ท่านบอกว่า รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเดียวนะครับ
ที่จ่ายหนี้ ชำระเงินกองทุนประกันสังคม
ท่านบอกว่าไม่เกี่ยวกับรัฐบาลในอดีต
แต่ผมบอกท่านสุชาติอย่างนี้นะครับ ผ่านท่านประธาน
ท่านไม่พูดให้จบพูดให้หมด
เกือบเก้าปีแล้วนะครับ ที่คนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
เป็นนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชเนี่ยท่านต้องพูดให้จบ
ท่านไม่ต้องตีกินนะฮะเรื่องเนี้ย ไม่ใช่มาเอ่ยอ้างแค่ปีหกสอง
ผมเข้าใจท่านนะฮะท่านนายกท่านนั่งอยู่ตรงนี้เมื่อสักครู่
ท่านก็ต้องพูดเอาใจนายก แต่หายไปแล้วฮะ
ผมอยากจะให้ท่านนายกนะครับถ้ากำลังรับประทานอาหารเนี่ย
เดี๋ยวท่านนั่งฟังผมนิดนึงนะครับแล้วก็สำนักงบประมาณด้วย
เดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นนะครับ ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลท่านเนี่ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงคมนาคมเนี่ยมันเป็นอย่างไร
หลังจากผมอภิปรายเสร็จนะครับ เพื่อนสมาชิก
จะโหวตรับร่างหรือไม่รับร่างก็สุดแล้วแต่
ความคิดเห็นของแต่ละท่าน แต่ถ้าจะปรับปรุงแก้ไขนะครับ
ก็ไปว่ากันในชั้นกรรมธิการถ้ามันผ่านนะครับ
ถ้าวาระหนึ่งผ่าน ขอสไลด์ด้วยครับ

ทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หนึ่งแสนแปดหมื่น อ่าหนึ่งแสนเอ้ยหนึ่ง อ่า
หนึ่งแสนแปดหมื่นล้านนะครับ โดยประมาณ
ยังมากเหมือนเดิมท่านประธาน ท่านสุชาติเพิ่งพูดเมื่อสักครู่
บอกว่าทำโน่นทำนี่ขึ้นค่าแรงไม่ได้อ้างโควิด
แต่งบกระทรวงคมนาคมเนี่ยยังเหมือนเดิมฮะ
ยังมากเหมือนเดิม ขอสไลด์ที่สองเลยครับ
กรมเจ้าท่า ก็เป็นกรมหนึ่งแหละครับ

ปีหกหก สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้าน
สี่ อ่านยากครับท่านประธานตัวเลขเยอะเหลือเกิน สี่พัน กว่าล้านแล้วกันท่านประธาน
สิ่งที่ผมอยากกราบเรียนท่านประธานนะครับว่า สภาพสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้
ที่ท่านสุชาติพูดเมื่อสักครู่ตลอดครับว่าโควิดโควิด
แต่ท่านดูโครงการของกรมเจ้าท่าท่านประธาน หมวดคุรุพันธ์เนี่ยสองร้อยกว่าล้าน
ศึกษาพัฒนาประสิทธิภาพตู้คอนเทนเนอร์สิบหกล้านเงินมันไม่เยอะหรอกฮะ
แต่มันเหมาะสมหรือไม่นี่คือคำถาม
ขุดลอกร่องน้ำชายฝั่งนะครับพันกว่าล้าน
เหมาะสมหรือไม่นี่คือคำถาม
ขุดลอกร่องน้ำเนี่ยแยกแยกเป็นสองประเภทท่านประธาน
ลอกบำรุงรักษาร่องน้ำชายฝั่งทะเลกับร่องน้ำภายในประเทศ
ถ้าท่านสุชาติพูดก่อนหน้านี้นะครับผมว่ากรมเจ้าท่าเนี่ย
คงไม่ต้องตั้งโครงการประเภทนี้ เอาเงินมาขึ้นค่าแรงดีกว่า
มันเหมาะสมหรือไม่เรือใหญ่มันมีมากขนาดนั้นหรือฮะ
ช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยส่งออกก็ไม่ได้ ขนส่งก็ไม่ได้
แต่ท่านมีแนวคิด ที่จะมาขุดร่องน้ำนะครับ
เพื่อสนับสนุนระบบโลจิสติก นี่คือในเล่มงบประมาณขาวคาดแดงครับ
พูดภาษาชาวบ้านก็ให้เรือขนส่งสินค้าได้อะ
มันมีเรือที่ไหน อยู่ในทะเลฮะตอนนี้
ห่วงที่ท่านทำงบประมาณ มันไม่มีเรือ
แต่ท่านคิดได้อย่างไรครับพันกว่าล้าน
และอีกโครงการหนึ่งครับจัดหาระบบตรวจการชายฝั่ง
มันไม่มีเรือแล้วจะรีบไปหามา ระบบตรวจการไปทำไม
สี่ร้อยกว่าล้านฮะ นี่คือโครงการบางส่วนนะครับ
ท่านประธานที่ผมอยากจะชี้ให้ท่านประธานเห็นว่า
กระทรวงคมนาคมโดยกรมเจ้าท่าเนี่ยมีแนวคิดอย่างไร
กับสภาพสภาวะเศรษฐกิจเยี่ยงนี้ ขอสไลด์ ถัดไปครับ
กรมท่าอากาศยาน เมื่อสักครู่ลงน้ำแล้วตอนนี้
ขึ้นอากาศนะฮะท่านประธาน งบประมาณห้าพันกว่าล้าน
ไม่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันเหมือนกับกรมเจ้าท่าเลยฮะ
สำรวจออกแบบสามร้อยกว่าล้านเนี่ย ครุภัณฑ์เกือบแปดร้อยล้าน
งบทั้งกรมได้ห้าพันนะฮะ ทั้งผูกพันทั้งงบประจำรายจ่ายเงินเดือน

แต่งบลงทุนเนี่ยถ้าไปก่อสร้างอาคารไปก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ย
ผมไม่ว่าเลยนะฮะท่านประธาน นี่งบออกแบบกับคุรุพันธ์เนี่ยเกือบพันล้าน
ถ้าผ่านวาระหนึ่งเข้าไปนะครับผมฝากกรรมาธิการด้วย นะครับท่านต้องลงไปดูในรายละเอียด
วันนี้เวลาน้อยฮะผมจะพูดเฉพาะหัวข้อเกือบพันล้านนะฮะมันเหมาะสมหรือไม่
ท่านสุชาติก็พูดแล้วเมื่อกี้ขึ้นค่าแรงไม่ได้อะ ท่านพูดช้าไปนิดนึงฮะท่านสุชาติ
ถ้าท่านพูดพูดเร็วกว่านี้กรมท่าอากาศยานไม่กล้าตั้งหรอกโครงการแบบนี้

กรมทางหลวงกับทางหลวงชนบท สำนักงบประมาณอย่าเพิ่งรีบรับประทานอาหารนะ
ตอนนี้ก็เที่ยงยี่สิบห้านาทีท่านฟังผมให้ดี
งบประมาณรายจ่ายทางหลวงตั้งมาแสนกว่าล้านนะแสนหนึ่งหมื่นกว่าล้าน
ทชทางหลวงชนบทนี่สี่หมื่นเจ็ด ในสไลด์บอกว่างบกระจุกไม่กระจายตัวเพื่อจุดจุดจุด
เพื่อใครอะ มันต้องมีเหตุผลนะท่านประธาน
ผมเป็นผู้แทนแค่สองสมัยนะท่านประธาน ถ้าไม่ยกเลิกก็สามสมัย
ผมก็ไม่เคยเห็นนะแบบนี้ก็อยู่หลายปีงบประมาณ
เป็นอนุงบประมาณนะครับอยู่กับท้องถิ่น
ถนัดนะเรื่องท้องถิ่นแต่วันนี้ท่านหัวหน้ากับท่านเลขาบอกพัฒนาต้องมาพูดกระทรวงคมนาคม
ท่านประธานคงสงสัยนะฮะว่าพัฒนาจะพูดอะไร
งบกระจุกไม่กระจายตัวกระทรวงคมนาคมเพราะว่าขออนุญาตท่านประธานเป็นพรรค ของท่านประธานเอง
ผมต้องขออนุญาตท่านประธานก่อนเพราะว่า สนิทชิดเชื้อกันดีนะครับ
นั่งเครื่องก็กลับด้วยกันทุกอาทิตย์ มันลำบากใจมากฮะท่านประธาน
ต้องกราบขอโทษท่านประธานล่วงหน้า ขอสไลด์สุดท้ายครับท่านประธาน
ท่านดูให้ดีนะฮะสำนักงบรับประทานอาหารก็หยุดวางก่อน
ผมให้เวลานะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ท่านประธาน
ผมรวมนะครับเนี่ยทลกับทชผมไม่เอางบผูกพันด้วย
หมวดที่นับเห็นเลยฮะท่านประธานเนี่ยวันนี้ท่านมานะเนี่ย
ร้อยเอ็ด ตีใหญ่สุรินทร์
นะครับ วิวัฒน์ชัย ท่านสสปุ๊นี่แหละครับ อยู่ศรีสะเกษ ผมจะต้องชี้แจงก่อนนะครับ เพราะว่ามันมี ส่วนนะครับใน สี่ห้า จังหวัดเนี้ยเพราะต้องกระทบนะครับกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อไทยเราไม่มีผู้
ลองให้ท่านประธาน ห้าพันกว่าล้านนะทลกับทชนะครับปีหกหก ร้อยเก้าสิบหกโครงการนี้ผมนับโดยประมาณนะครับมีแต่
บวกนะครับ ไม่มีลบ ตัวเลขมีแต่บวกไม่มีลบไม่รวมงบผูก
พันด้วยอาจจะมีบางจังหวัด แต่บุรีรัมย์เนี่ยไม่ได้มีงบผูก
คัญแล้วฮะ หมวดอำนวยความปลอดภัยทางหลวงท้องถิ่นทาง
ไอ้ทางหลวงระหว่างภาคทางหลวงเมือง ซ่อมบำรุงอะไร
ต่างๆเยอะแยะไปหมดครับแต่บุรีรัมย์มีทุกกิจกรรม
พันกว่าล้าน ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านวิสารเมื่อ
เช้ามาเปิดไว้แล้วฮะเนี่ยผมมาลงในรายละเอียด สุรินทร์สาม
พันกว่าล้าน ผมต้องพูดกับท่านชูศักดิ์ พูดกับอาจารย์
สมบัติ พูดกับครูมณิษฐ์พูดกับสสตีใหญ่ เดี๋ยวพี่น้อง
ประชาชนจังหวัดสุรินทร์บอกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
รสุรินได้เยอะๆนี่มันยิ่งดีอะท่านประธานแต่มัน
ไม่ใช่ผู้แทนเขาบอกถ้าได้แบบนี้ไปเหยียบหัวคนอื่น
เอาเปรียบจังหวัดอื่นเขาไม่เอา นี่คือสิ่งที่ผมอยากกราบเรียนท่านประธาน ผมขอโทษท่านก่อนล่วงหน้าเลยฮะท่านประธาน
จังหวัดศรีสะเกษสองพันกว่าล้าน ผมมาถึงบางอ้อครับ พรรคการเมืองบางพรรคเปิดตัวนะครับ จะเอาสามสี่จังหวัดนี้ให้หมดเลยมาเปิดตัววันนี้ผมไม่
เห็นงบประมาณผมถึงได้เข้าใจ พอเปิดตัวผู้สมัครจริงๆ
จะเห็นอะไรเยอะฮะเห็นอะไรหลายอย่างพี่น้องจำคำพูด
ผมไว้นะครับวันนี้ พี่น้องสื่อมวลชนด้วยดูไว้นะครับ
งบประมาณออกมาแบบนี้แล้วใครจะไปอยู่กับใครแล้วทำ
อะไร นครราชสีมานะครับ เจ็ดพันหกร้อย กว่าล้านนะครับ
ทลกับทชนะ อาจจะมีผูกพันบ้างก็เลยเยอะ บวกลบ
พอกับบุรีรัมย์นะฮะ พอๆกัน มีใครล่ะฮะอยู่ในรัฐบาล ที่
สามารถทำได้แบบเนี้ย เก้าสิบสามโครงการนะสุรินทร์
เก้าสิบ ศรีเกตหกสิบสอง อยุธยานะครับเกือบ สองพัน
ล้านในจังหวัดเล็กๆนะครับเนี่ย แต่ที่ท่องเที่ยวเยอะมี
เหตุมีผลนะฮะได้เกือบสองพันล้าน ก็เปิดตัวอีกเหมือนกัน
นะอันเนี้ย สุราธานี สามสิบสี่โครงการแต่ว่างบปลูก
พันเยอะก็เป็นเงินเยอะนะฮะผูกพันแปดร้อยเก้าร้อยยัง
ผมก็ถือว่าคุณได้รับงบประมาณสามปีก็ถือว่า
เก้าร้อยรวมตัวเลขออกมาสองพันกว่าเนี่ยเพื่อชี้ให้
สภาได้เห็น ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นครพนมครับท่านประธาน
ผมกลัวท่าน น้อยหน้านะครับ แปดร้อยนะครับเทียบกับจังหวัด
สกลเท่ากันนะท่านประธานเราเสมอกันนะถือว่าท่าน
จังหวัดเล็กกว่าผมผู้แทนราษฎรสี่คน ผมเจ็ดคนนะครับ
ท่านประธาน ได้เท่ากันนะฮะสำนักทางหลวงผอสำนักอยู่
ตรงนั้นสกลนครมีครบทุกอย่างได้แปดร้อยไม่เป็นไร
ท่านประธาน เห็นบอกเปิดตัวมาบอกจะไปเอาสามคนด้วย
นะที่นั่นน่ะ ท่านนิยมก็ระวังตัวไว้ให้ดีๆก็แล้ว

นี่คือสิ่งที่ ผมอยากบอกเพื่อนสมาชิกนะครับ วิธีแก้
ปัญหานะไม่ยากนะท่านประธาน หนึ่งถ้าผ่านวาระหนึ่งนะครับ
ตั้งกรรมธิการงบนะครับ ก็เข้าไปในอนุอนุก็ปรับลด
นะครับสิ่งไหนไม่ดีบุรีรำได้เยอะๆปรับลดออกไปให้
เหลือสักพันล้านเหมาะสมนะครับ นครราชศรีมาศรี
สะเกดสุรินถ้าเรามีความจริงใจนะครับสมาชิก ปรับลด
มาไปกองไว้ก้อนหนึ่งนะครับเอากลับไปให้ฝ่ายบริหารเรียก
สำนักงบมาคุยหยิบวายสองนี่ขึ้นมาตรงไหนที่เขา
เดือดร้อนในจังหวัดไหนที่ไม่ได้อะนั่นแหละผมจะรอดูนะฮะ
ตรงนั้นน่ะ ผมจะรอดูว่ากรรมาธิการทำหน้าที่เต็มที่
หรือไม่ มันยังมีอีกเยอะนะฮะ วันนี้ตัวเลขคร่าวๆนี่
วิธีแก้ไขนะครับ มันไม่ยากเลย หยิบในวายสองมา
ผมกราบประธานท่านประธานนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งประเด็น
หนึ่งผมอยากฝากท่านประธานด้วยฝากท่านตรงตรงเลยเรื่อง
จังหวัดนครพนมนะผมเห็นในข่าวนะประธาน กรม
ทางหลวงอีกแล้วนะฮะกรมทางหลวงคุณลงไปตรวจสอบ
ด้วย บริษัทชั้นดีนะครับระดับงานเก้าร้อยนี่ต้องเป็น
ชั้นพิเศษแล้วฮะเนี่ย ขุดที่ดินสอปกรมาทำถนนทาง
หลวงอะ มันไม่สมควรเกิดขึ้นอย่างยิ่งนะครับและอ้าง
นักการเมืองด้วยนะครับผมไม่เชื่อว่าท่านประธานของ
ผมเนี่ยนะครับไปเกี่ยวข้องหรอกผมฝากท่านเพราะว่า
เป็นจังหวัดกราบขออภัยท่านด้วยเพราะเรื่องนี้เป็น
เรื่องของภาษีพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับ พรรค
เพื่อไทยนะครับมีนโยบาย แลนด์สไลด์เพื่อไทยนะครับ
เปลี่ยนโลโก้สีแดงต่างเนี่ยผมก็เพิ่งทำครอบครัว
เพื่อไทยที่บ้านมา แต่วันนี้โดนแย่งซีนแล้วฮะ ท่านมานะเนี่ย คิดคำพูดนี้ให้ผมเลยนะฮะโดนแย่งซีน
ไปอีสานใต้ผมเพิ่มเติมให้ไปอีก
ยังไม่มีรัฐบาลไหนกล้าทำมาก่อนนะท่านประธาน
ผมจึงไม่ขอรับร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี

ที่สำนักงบประมาณร่วมจัดทำ